ส่วนเรื่องของการให้บริการรถสาธารณะหรือว่าอูเบอร์
ก็แม้จะเป็นรถของภาคเอกชนก็ตาม
แต่ตอนนี้มีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมาก
โดยเฉพาะชาวเจียงใหม่เจ้าได้ให้ความสนใจกับอูเบอร์
ในการเรียกใช้บริการโดยเฉพาะ Uber X ครับ
โดย Uber แอปพลิเคชันเรียกรถได้เปิดให้บริการแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยนางสาวเอมมี่กุลโรธปัญญาผู้มนวยการสื่อสารองค์กรและนโยบาย
มีผู้สนใจกดเรียกอูเบอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่กว่าหนึ่งแสนราย
ทั้งที่ยังไม่เปิดให้บริการโดยเป็นชาวต่างชาติถึงร้อยละ
แสดงให้เห็นถึงความต้องการในการใช้งาน Uber ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เราได้รับการเรียกร้องจากผู้บริโภคของเรา
ในช่วงเวลาอันสั้นมีมากกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งชาวต่างชาติ คนไทย และคนเชียงใหม่
หมายความว่าคนไทยที่อยู่ที่กรุงเทพหรือจังหวัดอื่นและคนเชียงใหม่
ที่เปิดแอปของเราในเมืองเชียงใหม่และเรียกรถโดยที่เรายังไม่มีการบริการ
มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ามีช่องว่างในระบบการขนส่งที่ Uber สามารถมีบทบาทในการตอบสนองนะคะ
วันนี้ชาวเชียงใหม่ก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเรียกรถของ Uber ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มใช้กันวันนี้ครับ
สำหรับอัตราค่าบริการเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท จำกัดการใช้งานเฉพาะ UberX นะครับ
อกจากนี้ยังพัฒนาแอปพลิเคชันให้ผู้ใช้สามารถมีบัญชีร่วมสำหรับครอบครัว
เพื่อให้คนในครอบครัวสามารถติดตามการเดินทางของผู้ใช้งานแบบเรียลไทม์
รวมถึงจัดการค่าใช้จ่ายได้
สามารถตรวจสอบความเร็วของการขับ และก็คุณภาพขณะขับรถได้ด้วยนะครับ
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานผู้ใช้บริการ
ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้จะทยอยอัปเดตให้ผู้ใช้งานคนไทยภายในเดือนธันวาคมนี้ครับ